สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับหลายพื้นที่ยังคงหนาวเย็นต่อเนื่อง
แต่ว่าชาวกรุงครับในระยะนี้อย่างที่ได้เน้นย้ำนะครับว่าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ก็จะเป็นช่วงที่อากาศนั้นเริ่มอุ่นขึ้น
สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของหมอกควันที่จะค่อยเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
แล้วก็คำนวณต่อไปมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง
ปัจจัยส่วนสำคัญเดี๋ยวไปดูกราฟิกต่อไปนะครับ
ซึ่งเป็นปัจจัยเรื่องของอากาศหนาวลมเย็นครับ
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
อากาศหนาวก็คือสีม่วงลงมาค่อนข้างแรงทีเดียวนะครับ
ช่วงก่อนอันนี้ลงมาถึงบริเวณทางตอนบนของเวียดนาม

ในช่วงกลางสัปดาห์
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือความชื้นจากกระแสลมครับ

แล้วก็มาพร้อมกับกลุ่มควันต่างที่จะทำให้เกิดเรื่องปัญหาหมอกควันนั่นเองครับ
ที่สำคัญกระแสลมจากก่อนหน้านี้ที่มีการพัดแรงก็จะค่อยอ่อนกำลังลงเรื่อยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมดูตรงนี้ก็จะพบว่ากระแสลมมีการพุ่งเข้าหากันนะครับ
ซึ่งเป็นกระแสลมที่ชนกันแบบนี้ก็จะทำให้อากาศนิ่งนะครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดฝุ่นก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้จะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนครับก่อตัวขึ้นนะครับ
ก่อนหน้านี้ถูกดันลงไปแถวอินโดนีเซีย
แต่ว่าหลังจากนี้หลังจากที่ลมหนาวถอยร่นกลับไป
กลุ่มฝนก็จะค่อยเขยิบมาแล้วก็เข้ามาตกในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับเรื่องของสถานการณ์คลื่นก็จะมีความรุนแรงเพิ่มขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง
ดังนั้นใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวก็จะต้องระวังด้วยนะครับ
การใช้ชีวิตการเดินทางส่วนชาวกรุงก็คงต้องพกหน้ากากอนามัยอีกครั้งหนึ่ง

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ